คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของตำรวจกันบ้างฮะ

แม้กระทั่งเรื่องของศัยยศาสตร์
เรื่องของสายเวทเรื่องของการไล่ผี
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยฮะ
เอาเต็มที่เลยครับอาจารย์
ออกไปสิ่งชั่วร้ายออกไป

ออกไป ออกไป
ดีดีดีจงเข้ามา เฮีย อะ
เลย สบายใจจะได้สบายใจละ

ตอนแรกผมนึกว่าไล่จับโจรนะ

ไม่คุณแต่มันมีประโยคว่า

นี่แหละครับโลกโซเชียลเขาก็ฮือฮาอย่างมากเลยนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายนี้
กำลังช่วยกันทำพิธีประพรมน้ำมนต์ปัดรังความสิ่งชั่วร้าย
ให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ในอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
เป็นกระแสโด่งดังแบบนี้
หลายคนก็บอกโอ้ตำรวจไทยทำได้ทุกอย่าง
แต่หลายคนก็บอกเฮ้ยทำหน้าที่ตำรวจไหม
ทำไมต้องมาไล่ผีทำไมต้องมาอะไรแบบนี้
ทีมข่าวของเรานะฮะก็สนใจเรื่องนี้ก็ลงพื้นที่ไปพบกับ
หนึ่งในพ่อหมอในเครื่องแบบนะฮะซึ่งก็คือสิบตำรวจโท
ศิรธีจิตตรงผบหมู่ป้องกันและปราบปรามสพเวียงชัยนะฮะ

บอกว่าหญิงเจ้าของบ้านหลังนี้ได้โทรศัพท์มาแจ้งที่เบอร์หนึ่งเก้า
เบอร์กลางเบอร์ด่วนเลยนะฮะบอกว่ามีผีมาหลอกนะฮะ
โดยวันเดียวโทรเข้ามาถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง
นี่ผู้หมู่หน้าตาดีด้วยสาวเห็นข่าวนะ

มาไล่ผีที่บ้านให้หน่อยได้ไหม นะฮะ
คุยต่อคุยกับผู้หมู่รายนี้ผู้หมู่ก็เลยบอกว่า
โอ้โหเขาโทรมาแจ้งเป็นร้อยครั้ง
ก็ต้องไปไปที่บ้านนี่แหละฮะ
ซึ่งปรากฏว่าไปพบกับผู้หญิงเจ้าของบ้าน
ผู้หญิงเจ้าของบ้านก็พูดจาวกวน
ทีนี้ตำรวจก็เลยพาตัวไปที่สถานีตำรวจ

แต่ปรากฏว่าโอ้ยคุยกันไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ก็ต้องนำตัวไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยานสังวรเวียงชัย

ผู้หญิงคนนี้ก็โวยวายบอกพาฉันมาทำไมที่นี่
พาฉันมาโรงพยาบาลทำไมฉันไม่ได้บ้า
ทำให้ผู้หมู่สุดหล่อผู้หมู่ศิรธีเนี่ย
ก็เข้าไปพูดจาหวานล้อมเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ใช้ไหวพลิบสักนิดหนึ่ง
เอออห่อหมกกับผู้หญิงคนนี้ไปด้วยนะครับ
บอกว่าเออเหรอเห็นผีเหรอผมเนี่ยก็อะไรนะเขาเรียกเห็นผีเหมือนกัน
ผมก็เหมือนมียานวิเศษเหมือนกัน
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอบอกว่าเธอโดนของจริงนะ
พยายามบอกให้ผู้หมู่เชื่อแล้วเหมือนกับว่ามีอะไรตามมาตลอดเลย
อยู่ไม่เป็นสุขนอนไม่ได้เลย
ผู้หมู่สุดหล่อก็เลยบอกเอ้าผมเนี่ยก็เล่นของเหมือนกัน
ผมมีควายธนูนะแต่ทีนี้ใครทำอะไรเข้าพี่ไว้
เดี๋ยวผมไปปราบได้นะครับเดี๋ยวผมอาสาไปปราบผีให้ที่บ้านเลย
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยสงบลงคุณแล้วก็ตกลงกัน
พากันกลับไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้นะครับ
ตำรวจสองนายก็เลยต้องทำพิธีฮะ
นำโดยผู้หมู่ซีรธีคนนี้แหละครับ
ก็ทำพิธีในการไล่ผีตามที่เห็นตามคลิปเลย
ซึ่งหลังจากทำพิธีเรียบร้อยแล้ว
ผู้หญิงสาวคนนี้ก็ดีใจยิ้มออกเลย
พร้อมบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะไปซื้ออะไรเนี่ยน้ำหวานน้ำหวาน
เลี้ยงตำรวจนะฮะเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำหวานมาเลี้ยงตำรวจนะครับ
ตำรวจบอกไม่ต้องไม่ต้องนะฮะ
นี่ได้มาช่วยปัดเป่าอะไรออกไปก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็พอใจแล้วนะฮะ
ผู้หมู่บอกด้วยว่าตั้งแต่เป็นตำรวจมา สิบห้า ปี
ก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละครับ
ก็รู้สึกดีใจนะที่ได้ช่วยหญิงคนนี้ให้สบายใจขึ้น
แล้วก็เชื่อว่าเราเป็นตำรวจต้องช่วยชาวบ้านในทุกเรื่องคุณ
ใช่ ทุกเรื่องจริงอย่างเรื่องของหัวจิตหัวใจเนี่ย
ตำรวจก็เข้าใจไงว่าผู้หญิงคนนี้คือกลัว
กลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นตำรวจก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ก็ช่วยแบบนี้บรรเทาจิตใจให้กับผู้หญิงคนนี้ได้
คือเขาก็บอกว่าเอาจริงนะอย่างเรื่องควายธนูที่พูด
คือก็ดูหนังดูอะไรอย่างนี้มาแล้วก็รู้ก็เลยพูด
แต่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมผู้หมู่คนนี้
เคยช่วยคนจะฆ่าตัวตายมาแล้วด้วย เหมือนกันนะคะเออครับ
เพราะว่าตอนนั้นมีผู้หญิงคนนึงเขาเป็นโรคซึมเศร้า

ทีนี้ผู้หญิงคนที่ขู่จะฆ่าตัวตาย
ก็มีการขังตัวเองอยู่ในห้องนอน
ทีนี้ตัวผู้หมู่ก็ไปพยายามไปเกลี้ยกล่อม
รวมถึงบอกว่าคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงลูกนะ
หลังจากนั้นก็ไปเยี่ยมบ้านผู้หญิงคนนี้ตลอดเลย
ผู้หญิงตัดสินใจว่าหลังจากนี้จะไม่ฆ่าตัวตายแล้ว
ช่วยได้ช่วยไว้ได้ใช่ไหม
นั่นก็เป็นการทำหน้าที่ของตำรวจด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นการทำหน้าที่เยียวยาจิตใจนะฮะ
แหมคุณเห็นหน้าผู้หมู่แล้วคุณก็กรี๊ดกราดอยู่เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่ดิฉันกรี๊ดกร๊าด เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ที่เขาบอกว่าโทรมาให้มาปราบผี
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคนอื่นในโรงพักไม่เอานะ
จะเอาผู้หมู่คนนี้อย่างเดียวให้มาปราบผีเพราะว่าขาวสะอาดหน้าตาดีหล่อ
สภไหนนะ เออเดี๋ยวอาจจะมีคนโทรไปแจ้งอีกหน่อยนะฮะนี่ผู้หมู่อยู่สภเวียงชัยที่จังหวัดเชียงราย เออทำไมคะเดี๋ยวจะมีคนโทรแจ้งเยอะใช่ไหม ใช่ค่ะแต่ว่าโทรไปตอนที่มีเรื่องเดือดร้อนจริงๆนะอย่าโทรตามให้ผู้หมู่มาที่บ้านนะ